ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของการทวงหนี้ทวงหนี้โหดหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ทวงหนี้โหดแต่ลูกหนี้ต่างหากที่โหด
ฝั่งนั้นเขามีแปดคนฝั่งลูกหนี้นะฝั่งเจ้าหนี้เป็นแม่ลูกไปทวง
แล้วเดี๋ยวดูค่ะว่าแม่และลูกโดนอะไรบ้างค่ะ
โอ้โห ตัวตัวกับกูเลยมาเอาเปล่าคนที่พูดน่ะคือผู้ชาย
แล้วเห็นลูกศรเขียวไหมคะเจ้าหนี้เนี่ยเป็นแม่ลูกนะ
แม่เนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะคะนางสมคิดอายุหกสิบหกปี
คนใส่เสื้อลายส่วนลูกสาวที่ไปด้วยกัน
นางสาววาสนาพันธ์อายุสามสิบสองปี

จะไปทวงเงินแต่ว่าฝั่งลูกหนี้โอ้โห คุณที่ที่ฉันเห็นผู้หญิงเนี่ยมีแค่เสื้อสีเหลืองนี่นะ
ที่เป็นผู้หญิงฝั่งลูกหนี้เนี่ยแปดคนเป็นผู้หญิงสองที่เหลือผู้ชายหมดเลยอะค่ะ
แต่ว่าฝั่งเจ้าหนี้ที่ไปทวงหนี้เดี๋ยวต้องฟังจากคำชี้แจงจากเขาเหมือนกันนะ
เพราะเห็นว่าฝั่งเจ้าหนี้มีมีดอยู่ในมือแต่ว่าฝั่งลูกหนี้เมื่อกี้นี่เอาเก้าอี้แดงเก้าอี้พับเหล็กอะค่ะ
เอามาฟาดเอามาตี แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโดนหยุมหัวด้วยนะเจ้าหนี้เนี่ยโดนหยุมหัวกระชากลงพื้นกระทืบซ้ำด้วยอะค่ะ ครับ
เหตุการณ์เนี้ยมันมีคลิปจากกล้องวงจรปิดเห็นหลายมุมใช่ไหมทางฝั่งแม่ลูกที่เป็นเจ้าหนี้
เขาก็เอาคลิปนี้ไปร้องสื่อแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องที่ฝั่งนั้นเขาเป็นลูกหนี้
ย้อนไปเมื่อสามเดือนก่อนผู้ชายสองคนในกลุ่มนี้เขามาขอยืมตังค์ ก็ให้ยืมไปอะ
ให้ยืมไปคนละห้าพันคนละห้าพันใช่ไหมก็รวมเป็นหมื่นนึง

งั้นเหลือเท่าไหร่โอนให้โอนให้คนละ สี่พัน

แล้วก็ผ่อนคืนวันละร้อยวันละร้อย แล้ว ครับ

แต่หลังเนี่ยเอ๊ะส่งช้า
ส่งช้าแล้วขอผ่อนเป็นรายสัปดาห์
สัปดาห์ละห้าร้อยด้วยคือเหมือนทีละวันทีละวันวันละร้อยเนี่ยไม่ได้แล้ว
เขาเลยบอกสัปดาห์หนึ่งเก็บทีละกันห้าร้อยบาทเหมือนกัน
แต่ขนาดสัปดาห์เก็บทีไปไปมามาอ้าว
จะเก็บกี่ทีก็ไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ส่งค่ะ
แชททวงถามแล้วอ้าวอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายลูกหนี้ก็แชทด่ากลับมา
แล้วก็มีการพาดพิงถึงแม่หมายถึงนางสมคิดเนี่ยนะคะ
ทีนี้ลูกสาวอะลูกสาวคือนางสาววาสนาพันธ์ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ย
ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเกิดพาดพิงถึงแม่นี่ต้องตามไปทวงเงินแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะก็พาแม่ไปด้วย
แต่ดันพอไปทวงปั๊บเนี่ยฝ่ายลูกหนี้ดันมาทำร้ายแม่

ฉันเลยต้องไปหยิบมีดมาเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าเขามาทำร้ายแม่

เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งความที่สพบังบัวทอง
แต่ก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าฝั่งลูกน้องฝั่งหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
ว่าเขาน่ะเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับที่สพบางบัวทองด้วย

คนสนิทตำรวจอุ้ยฝั่งเจ้าหนี้ต้องไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่เลย
พอถือถือออกไปใช่ไหมคะแม่ยืนอยู่ตรงนั้นแม่ก็อยู่ตรงนั้น
เสร็จเขาก็ปาดมือมาหาแม่หนูเลยแล้วเสร็จทีเนี้ยหนูอะด้วยสัญชา
ก็มีดอยู่ในมือตอนนี้ก็คว้าไปฟึบมันก็เลยฟันไปโดนแขนเขาลากหนูลงแล้วเสร็จ เข้ามาในเข้าตรงป่าใช่ไหมดึงมาดึงลากมาเรื่อย
ใช่แล้วก็ลากออกมาที่ถนนก็คือทุกคนก็ลุมหนูอะคือหนูทำอะไรไม่ได้ตอนนั้น
ให้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะรบกวนนิดนึงคือหนูเจ็บมากเลยหนูหนูอยากเอาคนพวกนี้เข้า
คุกมากเลยเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าวันไหนอะที่เขาจะ
เป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับอี

แล้วฝั่งลูกหนี้ที่บอกว่ามาทำร้ายเจ้าหนี้ล่ะเป็นยังไง
เราไปคุยกับคุณรัฐพลอายุยี่สิบสี่ปี

คือวันที่เกิดเหตุมีคนมาตะโกนบอกว่าน้องชายผมโดนฟัน
ตัวคุณรัฐพลได้ยินแบบนั้นวิ่งออกไปดู

แม่ลูกคู่นี้ที่เขาเป็นเจ้าหนี้
เขาตะโกนด่าและเอามีดมาฟันฝั่งผมเจ็บสองคน
เขาบอกว่าโอ้โหฝั่งผมเนี่ยแขนเกือบขาดนะคุณ ข้อมือ ใช่
เกือบขาดนะฮะ ใช่แล้วทำไมอะทำไมต้องมาฟันฝั่งผมก่อนล่ะ ลองฟังเขาเล่าค่ะ
พูดกับคนนู้นว่าบ้านผมไปหาเรื่องก่อน
ไปหาว่าผมเป็นลุงอะไรประมาณ ให้ทุกคนดูคลิปก่อนครับ
ผมออกไปเพื่อไปดูน้องครับ
พอบอกว่าน้องโดนฟันก็วิ่งออกไป
นี่เขาบอกว่าน้องโดนฟันเข้าที่แขนซ้ายนะ
เส้นเอ็น ขาด เข้ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลบางบัวทองนะคุณเลยเขา มาหาเรื่อง น้องผม แล้วน้องผม

คมมีดบาดเป็นแผลที่สะโพกด้านขวา
อย่างนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ ทีนี้ คุณผู้ชมเราไปคุยกับพ่อของฝั่งคนเจ็บ หน่อยค่ะ ไปมือเปล่าไม่มีอะไร กันเลยนะครับมีดครับมีดครับมีดของ
ซึ่งพ่อก็ยอมรับนะว่าลูกสะพ้ายไปยืมตังค์เข้ามาจริง
แล้วก็คืนไม่หมดด้วยแต่ลูกชายผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
กลายเป็นว่าลูกชายผมต้องมาโดนฟันได้รับบาดเจ็บที่แขน
แล้วทีนี้เขาบอกว่าอ้าวงั้นผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
นี่ดูสภาพสิเห็นไหมเนี่ยลูกที่โดนฟันอะโอ๊ยอะไรนะเส้นเอ็นขาดใช่ไหมคะ
ผมก็จะดำเนินคดีกับแม่ลูกที่เขาเป็นเจ้าหนี้เหมือนกัน
พยายามฆ่าแบบนี้ได้ยังไงครับทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
พอเราฟังฝั่งคนเจ็บที่เป็น เป็นลูกหนี้ไปแล้ว ย้อนกลับมา ใช่ครับ
มาที่ฝั่งเจ้าหนี้อีกทีนึงฝั่งคู่กรณีน่ะ
คือเขาก็ชี้แจงนะบอกว่าเอ้ยอ๋ออันนี้อันนี้มาที่ฝั่งของ ฝั่งลูกหนี้อยู่ ยังอยู่ฝั่งลูกหนี้
ฝั่งลูกหนี้คนที่อ้างว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับใช่ไหม
นี่เขาบอกว่าไงรู้ไหมไม่เคยนะคะ
ไม่เคยจะแอบอ้างชื่อว่าเป็นลูกน้องผู้กำกับที่สพบางบัวทองเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วย
เรื่องนี้มันสื่อสารกันผิดพลาดแล้วล่ะเข้าใจกันผิดแล้วแหละ
เธอก็เลยตัดสินใจนี่ค่ะคนนี้คือคุณพีรยานะ
มาพบผู้กำกับสพบังบัวทองเลยตั้งใจจะมาขอโทษผู้กำกับ
แล้วก็อยากให้ย้อนไปดูคลิปเลยในคลิปใครเริ่มก่อนกันแน่
เรื่องเงินกู้เนี่ยก็ต้องแยกนะเงินกู้ส่วนเงินกู้
แต่คนที่โดนฟันเอ็นขาดน่ะแขนอันนั้นเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วย
ไม่ได้เป็นลูกหนี้อะไรกับเขาด้วยเลยนะเป็นแค่หนึ่งในแปดคนที่อยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง
ทีนี้ผู้กำกับว่ายังไงคะผู้กำกับพันธุ์ตำรวจเอกพฤกษ์จำรูนศาล
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าเอาจริงผมก็ไม่ได้รู้จักนะ
ลูกน้องผมมันมีแต่ตำรวจเรื่องนี้มันไม่มีการใช้อิทธิพลอะไรหรอก
ฝั่งผู้เสียหายก็สบายใจได้แล้วตำรวจเองก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องรอ

ยังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ฝั่งลูกหนี้นะคะ